นะครับวันนี้ต้องจับตามองไปนะฮะส่วนนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อยู่ที่ไหนลงพื้นที่ที่สมุทรสงครามนะครับ
ไปพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะฮะ
ไปทำไมไปเยี่ยมชมเรื่องของวิถีชุมชนและการท่องเที่ยวชุมชน
รวมถึงหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงด้วยอารมณ์ดีครับ
อารมณ์ดีฮะคุยกับต้นมะพร้าว
ส่วนนี้คัดท้ายเรือ ผู้ชายพายเรือ
นายกบอกโอ๊ยเคยอยู่บ้านสวนเคยอยู่บ้านริมคลอง
คัดท้ายเรือแบบนี้สบายมาก
ยิ้มแย้มแจ่มใสได้รับกำลังใจจากประชาชน
นี่คือการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจ
ในการตรวจเยี่ยมชุมชนของนายยกรัฐมนตรีตั้งแต่เช้า
แล้วก็โชว์สกิลการพายเรือ
นี่ขึ้นฝั่งนะฮะขึ้นท่าแล้วอันนี้ลงท่าแล้วก็ไปขึ้นท่า
แสดงว่าเป็นคนเข้าท่า
ซึ่งดูจากลีลาแล้วอย่างที่บอกไป
คัดท้ายเรือได้เก่งนายกรัฐมนตรีก็บอกโอ๊ยไม่ต้องห่วงเลย
ตรงนี้ผมเคยเป็นเด็กบ้านอยู่ริมสวนริมคลอง
พายเรือมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ

จุดแรกก่อนที่นายกรัฐมนตรี จะมาพายเรือ
นายกรัฐมนตรีนะฮะได้ไปสักการะหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ซึ่งแน่นอนนะครับถือว่าเป็นจุดสำคัญนะฮะ
ที่ มีพระพุทธรูปหลวงพ่อบ้านแหลม
เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็นามัศกาลพระสมุทรวริโสพลรักษาการ
แทนเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร
ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
จากนั้นก็เยี่ยมชมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ณวิสาหกิจชุมชนบริมคลองโฮมสเตย์
หมู่ที่หกตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
ซึ่งในจุดนี้เองนะครับนายยกรัฐมนตรีเนี่ย
สีหน้ายิ้มแย้มนะครับดูไม่มีความกังวลใด
แล้วก็ได้เยี่ยมชมการดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชน
กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล
กิจกรรมทำเกลือสปาหรือว่าตนย่ำเกลือ
รวมทั้งการทำน้ำหวานจากดอกมะพร้าวหรือว่าไซรับ
บริหารจัดการน้ำสะอาดคลองผีหลอก

แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองโฮมสเตย์ด้วยนะฮะ
ก็เมื่อกี้ได้ทำอะไรนะ
การทำน้ำหวานจากดอกมะพร้าวนะครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
โอ้โห นี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในชุมชน
ได้เป็นอย่างดีนะผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนที่นี่นะคะ
ใช่นะครับก็เห็นสีหน้าไหมฮะ
เราอาจจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มเพราะว่าใส่หน้ากากอนามัย
แต่ดูจากดวงตาแววตา
เขาบอกอารมณ์ดีอารมณ์ดีตั้งแต่เช้าแล้ว

ยิ่งมาเจอประชาชนประชาชนให้กำลังใจ
ให้ดอกกุหลาบสีแดงยิ่งมีความสุข
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้เลยรู้สึกมีความสุข
ที่ได้เห็นประชาชนมีความรักความสามัคคีกัน
ชาวแม่กรองมีความรักความสามัคคี
ซึ่งก็ควรรักษาตรงนี้ให้นานที่สุด
ในการรักบ้านรักคลองรักพื้นที่ของเราเอง

ว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่น้อยลง
เพราะจากโควิดสิบเก้าจากเดิมที่เคยมีมากกว่าสองล้านคน

เศรษฐกิจในชุมชนจะฟื้นขึ้นมาตามลำดับ

ช่วยกันอุดหนุนซื้อสินค้าแปรรูป
เพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ
และไฮไลท์ของการเยี่ยมชมชุมชน
ก็อย่างที่บอกไปลีลาการพายเรือ
ของนายยกรัฐมนตรีท่ามกลางบรรยากาศ
ของสวนที่ร่มรื่นนะครับ
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็สีหน้าผ่อนคลาย

หน้าผ่อนคลายแล้วก็ยิ้มแย้มตลอดเวลานะครับ

ไป นายกบอกว่าโอ๊ยผมอยู่บ้านสวน
ผมพายเรือมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ ขึ้นมาตักน้ำตาลมะพร้าว
ทำน้ำตาลไซรับโดยมีเด็กนักเรียนเล่นดนตรีไทย
ตีขิมบันเลงเพลง
ให้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะผู้ที่มาเยี่ยมเยือนเนี่ยนะฮะ

ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับก็พูดกับเด็กนักเรียนบอกว่า
ขอให้เล่นเพลงสนุกอีกได้หรือเปล่า

วันหน้าอย่าลืมลุงนะลุงจะกลับมาฟังอีก
ลุงบอกแบบนี้ให้เล่นเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอให้ฟังหน่อย
แล้วก็เพลงรักเธอคนเดียวให้ลุงฟังด้วยนะ
นี่นายยกรัฐมนตรีก็พูดกับเด็กแบบนี้นะครับ
แล้วก็ต่างหยิบของดีของชุมชน
แล้วก็เอามาดูซิว่าของดีเหล่านี้เนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องของน้ำตาลหรือว่าไซรับเนี่ย
นายกบอกเออมีสตอรี่ดี
แบบนี้ถือว่าดีนะครับจะมีการขึ้นทะเบียนอย่างไร
ก็ต้องทำให้เป็นกิจจะลักษณะหน่อย
อยู่ในหลักเกณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนหรือเปล่า
แล้วก็ทาง หน่วยงานราชการจะซื้อมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคิดแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ด้วย
ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนจะใช้เงินราชการซื้อไม่ได้
อันนี้ก็เหมือนว่าทางราชการเองทางหน่วยงานเอง

นี่ก็ไปกราบขอพรพระท่านนะครับ
ได้กราบเจ้าอาวาสวัดอินทารามนะครับ
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็มอบพระปกโพแล้วก็ตะกุดใหม่ ห้าสี

แล้วก็บอกกับนายกบอกว่าขอให้โยมแคล้วคลาด
ปกป้องให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
แล้วก็ท่ามกลางเสียงของประชาชนที่มาให้กำลังใจ
บอกว่านายกสู้แล้วก็มอบดอกกุหลาบสีแดงให้กับนายกรัฐมนตรี
บางคนก็ขอถ่ายรูปบางคนก็ สวมกอด
นะครับนายกรัฐมนตรีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจนกระทั่งเดินทางไป